ช้างป่ากันหน่อยนะคะมันไปติดลมโครนอยู่ค่ะ
ชาวบ้านชาวช่องที่บริเวณเทือกเขาภูพาลจังหวัดสกลนคร
ก็ต้องช่วยกันนะคะช่วยกันคือช้างเนี่ยติดลมตั้งแต่วันเสาร์
แต่เพิ่งช่วยสำเร็จเมื่อวานนี้เพราะอะไร
น้ำหนักตัวสี่ตันนะคุณตันหนึ่งมีหนึ่งพันกิโลกรัม
คูณสี่ไปสี่พันกิโลกรัมค่ะเนี่ยค่ะ

ชื่อว่าพังนิ่มนวลอายุสี่สิบเก้าปี

ชาวบ้านในหมู่บ้านสร้างค้ออำเภอภูพาลจังหวัดสกลนคร

ช่วยกันกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูพานกว่า สามสิบ นาย
คือตอนนั้นเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยตอนที่ไปถึงเนี่ยนะคะ
ไปตรวจสอบสภาพช้างป่าตัวนี้สภาพอิดโรยแล้วนะ
พยายามที่จะใช้เชือกฉุดดึงขึ้นมา
ใช้เวลากว่า แปด ชั่วโมงแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
จนกระทั่งค่ำเมื่อวานนี้ภารกิจสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ
ขณะที่พังนิ่มนวลก็ตอนนี้กลับไปในป่าตามเดิมแล้วค่ะ
ไปสอบถามชาวบ้านที่ไปพบช้างป่าตัวแรก
คนแรกเล่าให้ฟังบอกว่าพังนิ่มนวลเนี่ย
คงจะลงมากินกล้วยที่ปลูกไว้ปลายนา
แล้วก็พลาดพลาดไปติดลมตั้งแต่คืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
คือคนที่ไปพบเห็นเนี่ยเขาบอกว่าปีนี้
มีช้างป่าลงมาหากินในหมู่บ้านสามครั้งแล้วนะ
ครั้งล่าสุดก็คือเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ทีนี้พังนิ่มนวลตัวนี้ตัวล่าสุดที่ติดลมเนี่ยนะคะ
เป็นหนึ่งในช้างหกตัวที่ถูกนำมาปล่อย
ในเขตอุทยานแห่งชาติภูพานตั้งแต่ปี สองพันห้า
ตามโครงการคืนช้างป่า คืนช้างสู่ป่าของมูลนิธิคืนช้างสู่ธรรมชาติ
เบื้องต้นคาดว่าพังนิ่มนวลน่าจะแตกโขลงออกมา
แล้วก็ลงมาหากินเพียงลำพังแล้วก็พลาดมาติดลมแบบนี้นะคะ
แต่สุดท้ายก็ปลอดภัยแล้วกลับป่าไปแล้วนะ